วันนี้เป่าจนปอดนี่แหบแห้งหมดแล้ว อะมันก็ต้องส่งเสียงเชียร์ให้กับนักฟุตบอลที่เขาจะแข่งกันคืนนี้ไงคุณคุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาเยอะนะ ถูกต้อง อะส่งไลน์กันมาพูดคุยกันได้นะครับกับการส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในค่ำคืนนี้ Kings Cup

ติดตามยาวกับทางไทยรัฐทีวีได้เลย

กลับมาในช่วงนี้พูดถึงเรื่องของการแข่งขัน

เดี๋ยวพาคุณนิวนาวนะครับไปเป็นพริตตี้ด้วย
เพราะว่าการแข่งที่นี่นะครับเขาเป็นการแข่งขันรถไถนาที่จังหวัดพิศนุโลก
โอ้โหไถกันจนโคนกระจุยกระจายเดี๋ยวต้องดูว่าพิตตี้นิวนาวจะไหวไหม

โอ๊ยคุณคะอย่างนี้ดิฉันก็คงจะต้องเลอะเปอะโคลนไปด้วยสิคะ เอาล่ะถ้าคุณไป
เป็นพริตตี้จริงๆ เดี๋ยวผมซื้อสบู่ให้ แค่นั้นเหรอไม่พอมั้ง เอาล่ะนี่คือการแข่งขันรถไถนาทางเลนของชาวชุมชนคุ้งวารี เป็นกิจกรรมสุดมันนะครับที่จัดขึ้นที่บริเวณทุ่งนาบ้านยางโทนตำบลวัดพริกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ซึ่งก็มีชาวบ้านทั้งบ้านยางโทนแล้วก็บ้านแขกมาร่วมกันแข่งขันในครั้งนี้
ก็แบ่งเป็นสองประเภทนะครับกับการแข่งขัน
ก็มีประเภทภายในที่ไม่ตกแต่งเครื่องยนต์
กับประเภทประชาชนทั่วไปหรือว่ามืออาชีพ
ไปดูภาพการแข่งขันแบบเต็มกันแล้วโอ้โหเป็นยังไงแล้ว
นี่นี่ออกตัวมานะครับโอ้โหเรียกได้ว่าโคนกระจุยกระจาย
และที่สำคัญบรรยากาศเนี่ยนะคนดูเพียบนี่ออกมาแล้ว
พูดออกมาเลยทีเดียว
แล้วจังหวะเข้าโค้งดูจังหวะเข้าโค้งนี่
สคริปเปียกหมดแล้ว เออน้ำลายคุณทั้งนั้นเลย ก็

รถแต่ละคันรถไถนาของเขานะครับ
บางคันเนี่ยเขาก็แต่งมา

บางคันแรงแบบแปดร้อยแรงม้าเลยทีเดียว

ซิ่งแรงแซงโค้งกันจริง

ที่สำคัญนะโครนมากกว่า โครนนี่แหละครับกระจุยกระจายแล้วก็เพลิดเพลินจริงๆ
ดูแล้วก็สนุกดีนะครับเป็นการแข่งขันแบบพื้นบ้าน
แล้วก็การแข่งขันในครั้งนี้ที่สำคัญเขาจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชน
แล้วก็เงินรางวัลเนี่ยนะครับที่ได้พร้อมกับถ้วยกิตยศเนี่ยนะครับ
เงินรางวัลเขาจะนำไปพัฒนาชุมชนกันต่อเพราะว่าชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ก็มีกันทั้งนั้นแหละครับ
สำหรับรถไถนานะครับพอว่างเว้นจากช่วงของการทำนาเนี่ยนะครับ
ก็จะมาแข่งขันกันเพื่อความมั่นสนุกสนานและสร้างความสามัคคีกันล่ะครับ
เอาควายเหล็กมาแข่งกันแบบนี้เลยนะคะ
โอ้โหบังโครนก็บังโครนเถอะทำอะไรไม่ได้กระจายอยู่ดี

แยกไม่ออกเลยทีเดียว โอ้ยแต่สนุกสนาน
เห็นคุณชนะพาไปดูเรื่องของการแข่งขันกันแล้ว

มีงานแข่งขันด้วยที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
งานนี้บอกเลยว่าไฮไลท์เด็ดมันอยู่ที่

ศึกชนแตงโมค่ะ
บอกเลยว่านี่คือไฮไลท์ของงานนะคะ

งโมลูกโตรสหวานนี่แหละ

แต่ว่างานนี้เอามาแข่งกันซะอย่างนั้นนะคะ

หล่านที่มาร่วมแข่งขันอิกษารัมพรรณครับ

จะต้องส่งตัวแทนหมู่บ้านละสองคนมา
คัดมาเลยไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุ
แล้วก็วางแตงโมเอาไว้ด้านหน้ากับพื้นแบบนี้
เอาหัวชนแตงโมด้าน

แบบนี้ เออนะคะแต่ละคนเนี่ยก็ต้องงัดไม้เด็ดออกมา
เพื่อที่จะให้เป็นผู้ชนะล่ะซึ่งโกฟุตบอลเนี่ย
มันห่างไปประมาณร้อยเมตรนะคุณ โอ้โหก็ต้องใช้ความพยายามพอสมควร
มันดูเหมือนจะง่ายดูเหมือนจะใกล้แต่พอทำจริง
ทำไมมันไกลไกล เพราะ ว่าบางทีลูกแตงโมมันก็ไม่ได้ตรงไปอย่างเดียวไง มันก็แบบเอียงซ้ายเอียงขวาบ้างละ เออนี่นะคะต้องผลัดกันชนแตงโมไถแตงโมไปเรื่อยๆแบบนี้เอาลูกเด็กเล็กแดงก็สู้สุดฤทธิ์นะคะ แต่ว่า พี่คนนี้ชัก จะ บอกว่า อย่าไปลบหลู่ศีรษะพี่เขา นะ เรียกว่า นี่นี่นี่เออ อ้าวส่วนคน นี้ล่ะ ไถ จนผมหายไปเลย ครับ
สนานเหลือเกินกับกิจกรรมของชุมชนแห่งนี้นะคะเรียกว่าจัดขึ้นมาเป็น
ครั้งที่ ยี่สิบสี่ กันแล้วค่ะ ส่วนใครเป็นผู้ชนะนะคะ นี่เลยนะคะ รับรางวัลแตงโมกันเลยทีเดียวค่ะ
งานนี้ฮาปนมึนผู้รอดชีวิตครั้งนี้ก็ได้ทั้งความสนุกสนานความน่ารักความสามัคคี
ใครอยากเอาไปลองเล่นบ้างก็ไม่ว่ากันนะแต่ก็ไม่รับประกันความมึนค่ะ
หลังจากเสร็จกิจกรรมนี้ไม่ใช่แค่นี้นะเขายังมีการมาเต้นบาสโลป
นี่เหล่าบรรดาอเจ้า ใช่กลุ่มสตรี กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนก็แต่งชุดไทยกันมานะคะ
เต้นแบบสโลปกันสวยงามเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะนะเต้นได้หลายเพศหลายวัย
มีทั้งอเจ้าแล้วก็ท่านอื่นนะท่านหมื่นก็มี
มากันหมดเลยนะจ๊ะ นี่แหละเป็นอีกหนึ่งความสวยงามของประเพณีกีฬาพื้นบ้านไทยค่ะ
อ่าบรรยากาศนี้สนุกสนานน่าดูน่าจะไปลองเต้นบาสโลปนะ

เอาอย่างนั้นเลย เอาทั้งสองกิจกรรมเลยนะ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับความสนุกสนานเฮฮายังไม่หมด
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณผู้ชมถามหากันมาเยอะจริงเลย
ช่วงตลอดข่าวขำ

ไม่ใช่ก็ขำแบบดิฉันไงคุณ
เดี๋ยวจะไปดูกันไปสนุกสนานกันในช่วงของตลอดข่าวขำ

งานกีฬาพื้นบ้านที่เขาแต่งสวยกันมา

เดี๋ยวไปดูไปตามภาพเลยครับ

มาพร้อมเรื่องราวสีสันข่าวสนุก
ไตล์ปงชึ่งที่วันนี้เนี่ยเอาความสวยทะลุกระจก
ความงามทะลุแป้งความแรงทะลุลิปสติกมาฝากกันครับ
กับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสตรีสากลจังหวัดสตูน
ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็มีการแข่งขันปิดตาแต่งหน้า
โดยมีกติกาว่าลีลาเนี่ยต้องเด็ดและสวยอย่างสร้างสรรค์
ลีลาขนาดนี้เนี่ยเปลี่ยนจากแข่งแต่งหน้าไปแข่งรำวงดีกว่าครับเฮ่
สตรีสตูนพาเพลินกำลังจะเริ่มละเลง
เริ่มลงแป้งให้หน้านวลเนียนแล้วล่ะครับ
แต่เฮ้ยดูดีสิที่คุณพี่เขย่าอยู่เนี่ยนะ

แล้วหน้าคุณป้าเขาจะออกมาเนียนใช่ไหมล่ะครับงานนี้
ส่วนลีลาการเขียนคิ้วเนี่ยก็ใช่ย่อยนะครับ
ดูไปดูมาเนี่ยไม่รู้ว่าเขียนคิ้วหรือเขียนแบบสะพานโค้งอยู่กันแน่ล่ะครับเนี่ย
แหมส่วนการทาลิปสติกนั้นเนี่ยโอ้โห
ใจเย็นครับคุณพี่เขาให้ทาที่ปากนะ
นั่นจะไปแย่รูจมูกเขาทำไมล่ะเอ้าจะทาที่ฟันอีกปะโถ
เหนื่อยแทนครับ
และแล้วการแข่งขันก็เสร็จเรียบร้อยออกมาสวยงามแบบนี้ล่ะครับ
ชมเอ่ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจ แหม

ถ้าปิดตาแต่งหน้าแล้วมันออกมาแบบนี้เนี่ย
ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าปล่อยหน้าสดกันเถอะครับพี่น้องแหม

เลย ยอม
มันเป็นไงเรา
รักดีพี่เขาก็แต่งหน้าผัดกันอย่างนี้
บางคนแต่งทาลิปสติกทะลุไปถึงจมูก
บางคนเขียนคิ้วมานี่ปัดแก้มก็มันมองไม่เห็นนะคุณชนะ

กีฬาพื้นบ้านน่ารักแบบนี้ก็มาให้ดูขำกันนะคะ
ส่วนช่วงหน้าค่ะเรามาเกาะกระแสแต่งไทยกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าจะชวนไปแต่งชุดไทยไปชิวที่ร้านกาแฟเปิดใหม่
สไตล์บ้านเรือนไทยเก๋แค่ไหนล่ะ